ห้ามให้ใครมารังแก่พ่อหนุ่มนะครับ
โดนตีนะครับ เอ๊ะ เห็นป่ะ

แม่ใส่เสื้อเหมือนกันใช่พ่อกับลูก
ไม่ใช่พ่อกับแม่ไหน ไม่หมายถึงพี่สองคน

อันนู้น อ่าเมื่อตอนนี้ลูกดกนี่

ตอนนี้ มีใครบ้างเนี่ย บิวกิ้น ครับบิวกิ้น วิน พีพี พีพี อ่าพีพีบิวกิ้นต้องไปคู่กัน มายูนับไหมคะ มายูนับไหมคะ ฮะ ยูลูกสาว แล้วลูกสาวนี่เขาพูดถึงลูกชาย

แต่วันนี้มายูเขาไปนี่นะพ่อเขาอนุญาตให้ไปนอนที่อื่นนะ

เขาดูแฮปปี้นะมายูลูกสาวพี่ได้ออกจากบ้าน
พี่เมย์ลงคลิป เลยออกจากบ้าน

ยังไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ได้ลงส่งไปให้เลย

ถึงจะมีน้อยนิดแต่เราก็รักของเรา โอเค
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม